คนเชียร์เยอะพวกเราก็เชียร์ อ๋อก็

เอาจริงๆผมกับชิปก็มีมีคนมาเชียร์เหมือนกัน
หมายถึงว่าคนแบบข้างตัวอะไรอย่างนี้
เขาก็เห็นว่าเราแบบดูบุคลิกคล้ายกัน
แบบว่า เฮฮาฮาอะไรอย่างนี้
ครับ ให้โอกาสความสัมพันธ์เรื่องนี้ขนาดไหนพี่บอย
ก็ยังไม่ได้คิดถึงแบบเรื่องจีบหรือว่าไม่ได้คิดไปถึงขั้นนั้นอะ

หรือว่า อยากให้พี่จีบเหรอ วาเลนไทน์แล้วด้วย
ถ้าอย่างน้องเขามีข่าวผู้ชายคนอื่นมาจีบมีห่วงห่วงไหม อ๋อ
ก็ล่าสุดใช่ไหมล่าสุดใช่ไหม

ที่เขามีแบบข่าวกับ เอ่อคุณแม็กเหรออ๋อ
ที่แบบคุณฝรั่งใช่ไหม
ไม่เอาจริงๆคือผมก็ไม่ได้
หลายคนอาจจะนึกว่าเอ๊ะเราแบบว่าสนิทกันแบบว่าเจอกันตลอด

แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะแบบไปเที่ยวกับนู่นนี่
แล้วก็มีเพื่อนต่างชาตินู่นนี่อะไรอย่างเงี้ย

แต่ว่าล่าสุดเราก็เห็นข่าวเหมือนกันใช่ไหมเรื่องเนี่ยคุณกับ คุณฝรั่งอะใช่ไหม
ก็เห็นคือเราไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าไปตามว่าตอนนี้ชิปมีข่าวอะไรบ้าง
แต่ว่าเราก็เล่นนู่นนี่มันก็มีแบบหน้าฟีดขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ รู้สึกอะไรไหมคะ?
ก็ทักก็มีล่าสุดเนี่ยทักเพิ่งทักไปเมื่อเมื่อเมื่อวาน
เมื่อวานซื้ออะไรอย่างเงี้ย ทักแค่ว่าอ้าว มีแฟนฝรั่งไม่เห็นบอกเลยเนี่ย
นี่คือแอบห่วงหรือเปล่า น้ำเสียงในนั้นมันคือยังไง คือเราก็ไม่ได้เชิงแบบคือเราเป็นห่วงมากกว่า
ก็แค่ประมาณว่าอ้าวทำไมแบบว่ามีมีหนุ่มไม่เห็นบอกกันเลยอะไรอย่างเงี้ย ห่วงห่วงกับห่วงไหนมากกว่า ไม่แล้วหนูก็บอกพี่บอยว่าก็เป็นเพื่อน
ทำไมต้องบอกต้องบอกด้วยเหรอว่ามีเพื่อนอีกคนไม่ได้คบกัน เอ้ายังไงยังไง
ก็ข่าวเขาบอกเป็นแฟน มันก็มีแบบ
เอ้าตรงไหนจีบเหล่านี่เขาเป็นเพื่อนดาลเมล่า
มีโอกาสจะจีบไหมคะ?
ไม่ได้คือผมอะจ
จริงคือคนเชียร์เยอะขอบคุณมากแต่ว่าผมผมกับชิปคือยังแบบไม่ได้มีเออไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่แบบคิดกันเกินกว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย

กักอย่างงี้คือไม่ได้กักแต่วันนี้ไม่มีอะไร ใช่ไหมทิพย์เออ ทิพย์ แล้วยังไงสรุปคุณอะไรนะ คุณแม็กนี่ยังไง อ๋อ ผีผลักผี ผลัก บอกว่าถ้าผีผลัก เป็นเพื่อนค่ะ แต่ว่าหนูอะรักพี่บอยมากกว่าทุกคนเลยนะ อะยังไงยังไงบอยยังไงคะ อ๋อ เดี๋ยว คือที่ ที่ตลกคือฮือๆตากล้องยังฮือๆอะ อ่า อ่า

คือเราก็รักเขาแบบน้องอะแหละจริงๆคือแบบ
เนี่ยอย่างที่ผมบอกเวลามีผมมีข่าวอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่า
เฮ้ยไม่ให้มีอย่ามีอย่างนี้เราจะไปห้ามเขาไม่ได้มันก็ชีวิตเขา
แต่ว่าพอถ้าเขามีข่าวอะไรขึ้นมาอย่างนี้เราก็เป็นห่วงเขาแหละ
ก็ต้องถามเขาแหละว่าอะไรยังไงเออคบกันหรือเปล่าหรืออะไรยังไงก็ต้อง

เออเรื่องคุณคุณผมเหรอ
เรื่องผมก็ ก็ตอนนี้ไม่มีอะไรครับ

หนูขอแม่แล้วนะพี่บอย
ขอแม่ไปเดทกับพี่บอยแล้วค่ะ
อนุญาตค่ะ อ่า

ก็เนี่ยก็คือแบบคือแม่เขา
แม่เอาคือแม่เขาแบบไม่เข้าใจหรอกคำว่าไปเดทหรืออะไรอย่างเงี้ย
เออแต่แม่เขาแค่เข้าใจว่าไปกินข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าวันที่ผมไม่ สบาย ก็เดทก็คือไปแบบไปกินข้าวกันไง

เออไม่รู้ว่าแต่ของคนไทยมันเหมือนกับว่าเดทมันหมายถึงแบบจีบกันอะไรอย่างเงี้ย
ทีนี้คือวันที่ผมไม่สบายที่โรงพยาบาลเนี่ยชิปเขาก็ไปเยี่ยมใช่ไหม

เขาก็พูดขึ้นมาว่าแบบ เนี่ยแม่หนูพาพี่บอยไปเดทได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย

ว่าเขาก็เป็นคนชอบพูดอะไรอย่างนี้ขึ้นมาแบบ
โพ่งๆขึ้นมาพูดในจุดที่แบบ เขาอาจจะ
ชิปปี้คิดจริงไหมคะ ไม่คือคือก็ไม่
อะยังไงคะ บอยยัง

เวลาคุยกับชิปปี้ก็เป็นอย่างนี้ทุกทีคือ

เออก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วผมก็
ได้นะ เธอเสียอาการมาก เขาปากแข็งเขาเป็นคนปากแข็ง แต่บอยเสียอาการแล้วล่ะ

คือผมก็ยังรู้สึกกับชิปแบบเออเป็นพี่เป็นน้อง
อะไรอย่าง งี้ ตื้อ ต่อไหมคะชิปตื้อต่อไป หนูไม่ตื้อค่ะหนูแค่หยอด

แบบผมก็ไม่รู้จะตอบว่าอะไรอะ
อะพี่ตอบก่อนชอบไหมคะ ชอบ ก็ชอบก็
ก็ไม่ได้ชอบแบบนั้นก็รักพี่บอยไง

ความสัมพันธ์ของเราสองคนมันเป็นลักษณะแบบนี้คือแบบ
เจอกันก็เออคลิปแบบว่า พี่บอยคิดถึงชิปเปล่าชิปคิดถึงพี่บอยเปล่าก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่เกินเกินไปกว่าพี่น้องณณณตอนนี้
ก็คิดถึงนะเราก็คิดถึงเขาเพราะว่าแบบคือเราก็สนิทกันด้วย
แต่ว่าบางทีเขาก็จะสนิทกับเพื่อนเขาเขาก็ลืมเราก็มีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ไม่ น้อยใจนะเนี่ย

ไม่ไม่ อะโอเคนะโอเค
ทำไมดูสนุกกันจังเลยคะเนี่ย นี่แหละค่ะ happy ละ